ที่ข่าวแรกเลยดีกว่าครับข่าวบันทักข่าวแรกหลายคนมีความสุขกันอย่างแน่นอนนะครับเมื่อวานนี้ข่าวเมาท์ข่าวลือที่ร้ายแต่หลายคนบอกว่าซาดทุกให้มันเป็นสิ่งเลยดีกว่าเพราะว่านี่ข่าวดีที่ว่าเจ้าแม่นาคีของเรานะคะหรือว่าเทพีสงครานเมื่อวานนี้คุณแต้วนัทพรค่ะถูกจับมาแปลงโชมเป็นนางทุ่งส
ยกทองผ้าไหมปักเลื่อมเงินเครื่องประดับทองแล้วก็ทับทิมนะคะมาร่วมขบวนแห่ต้อนรับวันสงกรานต์ค่ะแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะแต่งชุดไทยมาแล้วบ่อยๆหลายต่อหลายครั้งแต่แต้วเองบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดไทยค่ะและในงานนี้เองนะคะแต้วก็ขอเคลียร์ข่าวลือที่บอกว่าเตรียมจะแต่งงานสายฟ้าแลบกับหนุ่มต้นอาจเพราะว่า
เมื่อวานเพื่อนเขาโพสต์ลงไว้ใน เฟซบุ๊ก บอกว่าต้นผู้แซงทุกทางโค้งนะคะมาแจกการ์ดแต่งก่อนเพื่อนไปเลยจ้า
ว่าอย่างนี้นะคะจะจริงไม่จริงไปฟังคำตอบจากสาวแต้วณฐพรกันเลยค่ะ แค่เราดูในรูปอะเราเราเราก็รู้แล้วว่าเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วมีเพื่อนในกลุ่มชื่อต้นสองคนค่ะแล้วก็แล้วก็ในกลุ่มอะพี่ต้นเขาจะไม่ได้ถูกเรียกว่า
ต้นเขาจะถูกเรียกชื่อจริงว่าอาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเพื่อนส่งมาให้แล้วเราก็ตลกก็เลยส่งให้ที่บ้านดูอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โทรมาแบบอ้าวทำไมไม่บอกพ่อบอกแม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ตลกตลกค่ะยังค่ะยังไม่มีค่ะ เนี่ยพี่ต้นไม่มาไม่มาตอบต้องมาตั้งตอบอีกแล้วไม่รู้เลยจริงๆอะค่ะอยากรู้เหมือนกันเนี่ยไม่รู้เลย
ไม่ได้รอแต่ว่าทุกคนทุกคนก็อยากรู้อนาคตจะได้แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ว่าเรายังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะ
ก็ให้เป็นเรื่องของการเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราก็มันก็คือการเซอร์ไพรส์อะเนาะ
เราก็จะเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเราจะยังไงไม่รู้
ฟังแล้วคำตอบอะไรดีล่ะดิฉันก็ยังไม่ค่อยได้ในความเคลียร์
เขาก็บอกว่าเขารอเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะคะ
เอาส่วนเรื่องกระแสละครคอมเมดี้ที่แสดงร่วมกันกับคุณเต๋อฉันทวิทย์ค่ะ
ตติ้งดีแต่ว่ากระแสเอาจริงคนไม่ค่อยพูดถึงนะ

หวังว่าให้คนดูเนี่ยชื่นชอบแล้วก็มีความสุขกับละครที่เธอเล่นก็พอใจแล้วล่ะค่ะ